นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ร่างรัฐธรรมนูลนี้จะมีบทบัญญัติที่ครอบจักรวาล
ให้อำนาจสารรัฐธรรมนูลในการแก้วิกฤตผ่าทางตันทางการเมือง
เพื่อให้ประเทศนั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้
มั่นใจนะคะว่าจะสามารถชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจ

จากรายงานบทสัมภาษณ์พิเศษของนายมีชัยกันค่ะ
ยังไม่มีใครคิดอะไรทำนองนั้นเลย
ยังไม่มีใครคิดเรื่องจะตั้งองค์กรใหม่เลย

มันก็คล้ายๆกับเรื่องปรองดองเหมือนกันแหละ เรา
เราจะมีบทบัญญัติที่จะไม่ให้อะไรมันถึงทางตัน
คือถ้าเกิดสงสัยเรื่องไหนมันจะมีที่ไป
ให้มันพยายาม ไปจนกระทั่ง มีคนชี้
สามารถมีคนชี้ได้ว่าที่ถูกต้องมันควรจะเป็นยังไง
เมื่อเมื่อมันมีคนชี้แล้วเนี่ย
เราก็คิดว่ามันก็จะเป็นทางออกที่จะไม่ไม่ถึงทางตัน
ที่เราเขียนไว้ว่าพอถึงจุดนี้เกิดปัญหาอย่างนี้ไปที่ไหน

คือเพื่อเพื่อไม่ให้มันมันตัน
และในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะมีบทที่ครอบจักรวาล
ว่าถ้าสงสัยอะไรก็ไปถามศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นระบบที่ ทั้งโลกเขาก็มี
คือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในสังคมมันก็ต้องมีที่ไป
พอไปแล้วก็ชี้แล้วก็ต้องหยุดหยุดกันตรงนั้น
อันนี้ก็จะเราก็จะมีมาตรการลักษณะทำนองนี้
ซึ่งจะเป็นเหมือนกับเป็นกลไกตามปกติก็ว่าได้

คือถ้าไปเขียนเป็นลักษณะ

ชั่วครั้งชั่วคราวมาชี้
มันคำถามก็จะถามว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะ

เพราะฉะนั้นเราก็สร้างกลไกเป็นกลไกปกติ

ที่เราออกแบบก็คือเพื่อมันไม่ให้ไปถึงทางตัน

ไม่ให้มันเกิดทางตันขึ้นมา
กลไกของรัฐธรรมนูญมันมีบอกว่า
ฝ่ายนิติบัญญัติในการพิจารณากฎหมาย

ฝ่ายนิติบัญญัติรู้แก่อำนาจไม่ทำ

อย่างนั้นมันก็มันก็เกิดปัญหาว่า

ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญ
ตอนนี้ถ้าคุณไม่ไว้ใจสารรัฐธรรมนูล
คิดว่าเขา ไม่สุจริต

เขาออกมาต่อต่อต่อต้านหรือ

เราทำไปตามความคิดความอ่าน
เราไม่ได้ทำตามที่ใครสั่ง

แล้วเขาก็รับฟังเปิดกว้าง

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะเอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าคนที่จะเอาคนนอกมาได้

เพราะว่าเวลาที่จะประกาศว่า
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับพรรคของเขาเนี่ย
เขาต้องประชุมพรรค

สิ่งที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทำก็คือ

ไอ้ตรงนี้ที่จะเห็นได้ว่าพรรคการเมือง

หัวใจ
ก็คือว่า ให้
ยอมรับนับถือสิทธิของประชาชน ให้มากที่สุด
ในส่วนที่เกี่ยวกับกระบวนการทางการเมือง
ที่พูดกันว่าการมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมเนี่ยมัน
มันพูดพูดลอยๆกันมานาน
คราวนี้เราก็จะทำให้ชัดว่าการมีส่วนร่วมนะ
การไปลงคะแนนที่ว่ามีส่วนร่วมเนี่ย
มันจะมีส่วนร่วมได้อย่างไร
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โอกาสที่เขาจะเข้ามาเป็นสวเสียเองเนี่ย
มันจะมีมากน้อยขนาดไหน
ของเดิมเนี่ยสมมติว่าเราบอกให้สวไปเลือกตั้ง

แต่คราวนี้เนี่ยเขาถ้าเขาคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็น
เป็นสวเขาก็มาสมัครเป็นสวได้เอง

การที่จะผ่านหรือไม่ผ่านมันมันก็ต้องควรจะดูแต่ในเนื้อหาของมัน
เพื่อว่าบ้านเมืองมันจะได้เดินไปข้างหน้าได้
มิฉะนั้นมันก็จะหยุดชะงักไปเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อีก
ยังไงรัฐบาลเขาก็ต้องไปช่วยรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจว่า
รัฐธรรมนูญมันหน้าตามันเป็นยังไง
กี่สายกี่สายห้าสายสิบสายก็มา
ต้องมาระดมกำลังช่วยกันเพราะว่ามันระยะเวลามันจำกัดแล้ว
ความจริงถ้าฝ่ายการเมืองเป็นคนไปทำให้ไม่ผ่าน
คนรับผิดชอบก็คือฝ่ายการเมือง
ไม่ใช่คณะกรรมการ จะ
จะมาโยนให้คณะกรรมการก็เขาเป็นคนไปทำให้ไม่ผ่าน

ความรับผิดชอบของเราก็คือว่าเราก็เลิกกลับบ้าน
ไม่มาวอแวด้วยแล้วก็กลับบ้าน
ไปคิดมันล่วงหน้า ปวดหัวเปล่าๆ